กรรมการฟุตบอลไทยลีกคุณผู้ชมนะครับ
เอามีดไปปาดคอโอ้โห
ปาดคอผู้หญิงเจ้าของเกสเฮาส์ที่พัทยาคุณผู้ชมครับ
คาดว่าจะเป็นเรื่องหึงหวงครับคุณผู้ชม

ที่คุณผู้ชมเห็นคนกรี๊ดกรี๊ดกันเนี่ยนะ
คือตกใจด้วยที่ผู้ชายคนนี้เอามีดมาปาดคอผู้หญิงเจ้าของร้าน
แล้วก็ตกใจด้วยที่ผู้ชายคนนั้นก็เอามีดเล่มเดียวกันนั่นแหละ

ครับคุณผู้ชมโอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่คือเกสเฮาส์แห่งหนึ่งถนนเรียบชายหาดจอมเทียน

เป็นเหตุการณ์ขณะนายสุนทรพอใจหรือว่าเบนอายุห้าสิบเจ็ด

แต่อดีตเนี่ยเคยตัดสินฟุตบอลไทยลีกนะครับ
คุ้มคลั่งอะเอามีดสปาต้ายาวสี่สิบเซนติเมตรพันไว้กับข้อมือ
คือไม่ต้องไปแย่งเขาเขาเอามีดพันไว้กับมือเลย
บุกเข้าไปปาดคอนางเสาวจีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของเกสเฮาส์เสียชีวิตเลยครับ

เดินออกมาแกว่งมีดไปแกว่งมีดมานะครับ

ท่ามกลางความตื่นตกใจของพนักงานเกสต์เฮาส์ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนี่แหละนี่ขนาดคนข้างนอกยังตกใจเลยชาวบ้าน
นักท่องเที่ยวเห็นเหตุการณ์ก็กรีดร้องครับกรีดร้อง ต่อมาตำรวจสภ.เมืองพัทยาครับมาระงับเหตุ
นะครับก็เข้าชาร์จเข้าชาร์จเนี่ยในเบนเนี่ยในเบนเนี่ยก็หมดสติแล้วน่าจะเสียเลือดมาก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบโมงกว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายกาแฟขายอาหาร
ชั้นสองชั้นสามเปิดเป็นห้องพักนะครับ
ชั้นล่างเข้าไปปั๊บโอ้โหเลือดเต็มเลยคุณผู้ชม
นี่ดูดิดอมแข็ง โอ้โห

แล้วแทงคอเลือดมันไหลพลักออกมา
โอ้โหดูสิลากเป็นทางยาวเลยนะ
กู้ภัยประถมพยาบาลก่อนแล้วพอไปถึงนะครับ
แล้วก็นำตัวผู้หญิงส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา
ในเบนผู้ก่อเหตุนะครับมีแผลถูกแทงที่ท้องนะครับ

ลำคอเนี่ยถูกปาดปาดจนเกือบถึงหลอดลมอะ

หลังเคาน์เตอร์พบศพนางสาวจีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของเกสเฮาส์ที่เกิดเหตุมีแผลถูกแทงนะครับ
เข้าที่คอแล้วก็มีร่องรอยถูกมีดฟันที่หัวอีกหลายหลายแผลเลยแหละ
ที่เราได้ยินเสียงปั๊กตอนแรกอะ
เลยวันเกิดเหตุนะเห็นนายเบนเนี่ยมาที่ร้านจากนั้นประมาณสิบนาทีนายเบนก็ไปจอดรถจอดรถเสร็จปั๊บก็เข้ามาสั่งกาแฟแก้วหนึ่งแต่ผู้ผู้ตายเนี่ยนะผู้ตายบอกยังไม่เปิดเครื่องเลยรอก่อนนะครับเธอก็เลยเดินเข้าไปหมายถึงพี่นกเนี่ยพี่นกพนักงานร้านก็เดินเข้าไปดูจังหวะนั้นคุณผู้ชมเห็นจะๆเลยนายเบนเดินเข้าไปหาผู้ตายหลังเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ผลักผู้ตายพิงกับผนังแล้วก็ลงมือก่อเหตุ ขณะที่นายปรากฏ ปรากฏคนนี้สามีผู้ตายคุณผู้ชมต้องฟังเออเออเรื่องราว
นี้มันมันก็แปลกๆอยู่นะ เปิดเผยถึงสาเหตุ ที่เกิดเหตุครั้งนี้ คือมาจากที่เมียเขาเนี่ยนางสาวจีเนี่ยนะครับรู้จักกับนายเบนนะครับแปดเดือนก่อนไป ครับ
ออกกำลังกายด้วยกันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้สนิทสนมกัน แล้ว ผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับก็มักจะแชทมาแล้วแบบเหมือนกับ เหมือนต้องการให้รู้ว่า นี่ชุดออกกำลังกายของเมียคุณเนี่ยฉันซื้อให้นะ อืม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ถือสาอะไร
ก็เคลียร์กันไปแล้ว กระทั่ง ยี่สิบสอง มีนาคมผู้ตายนะครับมาบอกว่าเออเธอฉันไป
แจ้งความเบนเอาไว้แล้วนะเนี่ยที่สภ.เมืองพัทยาเนี่ยนะครับ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าถูกรังควาน คุณผู้ชมครับแต่ว่าสามีเนี่ยสามีคุณปรากฏเนี่ย
สามีของผู้ตายก็ก็บอกว่าจริงผู้ตายเคยขอหย่ากับเขานะสองครั้งมาแล้วแต่ก็ทุกครั้งทุกครั้งก็เคลียร์กันรู้เรื่องอะ คือเป็นที่ผมปล่อยปละละเลย
ไม่ได้สนใจว่าเขาไปคบใครอะไรใครนะผมเป็นเป็นแบบ
ลักษณะ ไม่ได้ไปตามว่าไปไหนมาไหนลักษณะการฆ่าและฆ่าตัวตายและการหึงหวง และการหวงแต่บังเอิญนี่ผมเองอะ
ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปไปจัดการเขาว่าเฮ้ยเมียกูนะนี่นี่ไม่งั้นอาจผมอาจจะโดนฆ่าตายก็ได้เขาก็จะฟ้องผมว่าเนี่ยเนี่ยชุดของเขา
นี่เขาก็เปิดใจแบบนี้สำหรับนายเบนนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายใช่ไหม
แล้วก็เป็นอดีตกรรมการตัดสินฟุตบอลไทยลีกนะครับ
แล้วยังพบว่าเป็นระดับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนฟุตบอลระดับทีมชาติไทยด้วยนะ
เนี่ยฮะนะครับส่วนอาการล่าสุดของนายเบนตอนนี้ยังสาหัส
แต่ตำรวจก็อายัดตัวไว้ก่อนนะครับแล้วจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปฮะ